และอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับคุณผู้ชม
ก็จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของระเบิดที่ดังขึ้นครั้งแรก
ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

หลังจากนั้นเองก็เกิดระเบิดอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งในช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาประมาณเก้าโมงเช้า
ช่วงสายก็ยังคงเกิดเหตุระเบิดอีกเช่นเดียวกัน
นี่คือเฉพาะในหัวหินประจวบคิริขัน
และในช่วงนี้ครับไทยรัฐนิวโชว์จะพาคุณผู้ชม

ระเบิดที่ดังขึ้นในหัวหินประจวบคีรีขันธ์
ติดตามได้จากรายงานครับ

จังหวัดประจวบคิริขันรวมสองจุด
สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักท่องเที่ยว
และชาวประจวบคิริคันเป็นอย่างมาก
เนื่องจากเมืองสงบเงียบอย่างประจวบคิริคัน

ไม่เคยมีเหตุการณ์เศร้าสลดแบบนี้

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
และได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบสี่ คน โดยเป็นชาวต่างชาติรวม ห้า คน
ระเบิดทั้งสองลูกถูกซุกซ่อนอยู่ภายในกระถางต้นไม้
หอนาฬิกาใกล้วัดหัวหินและสถานีรถไฟหัวหิน
และอยู่ห่างกันเพียงห้าสิบเมตร
โดยระเบิดแต่ละลูกถูกกำหนดให้ทำงานในระยะเวลาห่างกันประมาณ สามสิบ นาที
จุดแรกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา
ต่อมาเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาเกิดเหตุระเบิดซ้ำอีก
จุดนี้พบเป็นระเบิดแสวงเครื่องไม่ทราบชนิดและขนาด

ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ระบุว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วครับ เราได้ตึงกำลังแล้วก็ วางกำลังอย่างดีก็ในหน่วยในพื้นที่ก็เต็มที่เลยครับทั้งตำรวจทหารแล้วก็ กำลังของจังหวัด

ก่อนเกิดเหตุสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองคน
ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่

จากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น
ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
พอเขาขี่ย้อนสอนมานี่แล้วเขา

ช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง สิงหาคม

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลที่เข้าไปเก็บโต๊ะและเก้าอี้
ที่มีการจัดงานทำบุญตักบาทในช่วงเช้า
เจ้าหน้าที่เร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

พร้อมกันผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากบริเวณดังกล่าว
เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีระเบิดเพิ่มอีก
บริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลหัวหิน
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าเป็นการจุดชนวนระเบิดด้วยโทรศัพท์มือถือ
แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาหยุดยาวและมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

แต่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว

ตบเท้าปิดให้บริการชั่วคราว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน